สสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย

ก็ขอเกริ่นชี้แจง

แต่ว่าได้ฟังแล้วก็ต้องอธิบายความกันหน่อย

รัฐบาลเป็นรัฐที่ล้มเหลว

หรือรัฐบาลจะ รัฐบาลยุคนั้นคือ

ถามว่าวิกฤตจริงๆของรัฐบาลชุดนั้นน่ะ
มันเป็นวิกฤตที่สมคบคิดกันสร้าง

เพราะมันมาเกี่ยวเนื่องกับผมที่จะพูดต่อ

ก็เกริ่นต่อพวกเพื่อนสมาชิกผู้มีเกียรติ

มีท่านสวบางท่าน

คิดแต่จะแก้รัฐธรรมนูล
เรื่องปากท้องไม่เคยคิดหรือไง
เป็นผู้แทนไม่คิดเรื่องปากท้องไม่มีหรอกครับในประเทศนี้

แต่การแก้รัฐธรรมนูลกับเรื่องปากท้องมันเรื่องเดียวกันครับ

รัฐธรรมนูญสี่สิบที่ทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี
เป็นรัฐเป็นรัฐธรรมนูลไหมล่ะครับ

เพราะฉะนั้นเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่องปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชน

แต่ว่าเรื่องอื่นเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกผมจะได้มาสรุปสุดท้าย

วันนี้เนี่ยที่ผมขอสนับสนุนจาก สมาชิกผู้ทรงเกียรติ
เพื่อที่จะให้สนับสนุนญัตติร่างของพรรคเพื่อไทย
ในกรณีที่เราเสนอยติที่ห้าร่างที่ห้าเกี่ยวกับเรื่อง
เราจะยกเลิก ยุทธศาสตร์ชาติ
ความจริงมีหลายท่านก็พยายามอธิบายว่าเราไม่ยกเลิกก็ได้จะแก้ไข
เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมเราถึง ส่งร่างของพรรคเพื่อไทยและคณะ
เพื่อยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ

ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี

แต่วันนี้ทำไมเราต้องยกเลิกเราต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนว่า
ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเกิดจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
เขียนกันขึ้นมานะครับมีคณะกรรมการสามสิบสี่ท่าน
ตั้งมาจากไหนครับท่านประธานนะท่านประธานอยู่ก็รู้
ตั้งมาจากคณะคสชนั่นแหละ ก็ไม่ใช่ความผิดหรอกก็ตั้งไปอะ
แต่ว่าผมจะเล่าให้ฟังว่าคนที่มาเกริ่นนำในเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ
ในที่ประชุมนั้นชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา
ท่านอธิบายเล็กๆว่า เราต้องกำหนด วิสัยทัศน์ของประเทศ
กว่า ยี่สิบ ปี เพื่อที่จะให้มีรายได้เป็นประเทศขนาดปานกลาง
นี่พลเอกประยุทธ์พูดในที่ประชุม แล้วถัดมาผมเอ่ยชื่อนะครับ
ไม่เสียหายพลเอกสุชาติหนองบัว ท่านก็อธิบายว่า
กรอบที่วางไว้ยี่สิบปีนั้นถือว่าไม่นานเกินไป
ผมก็เลยมาไล่อีกทีหนึ่งว่าอ๋อท่านประธานที่จัดทำยุทธศาสตร์ชาติ
ก็เอ่ยชื่อท่านได้นะครับท่านพลเอกวิลาศอรุณศรี
ท่านก็บอกว่าเมื่อมียุทธศาสตร์ชาติแล้ว
ก็ยังคงมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติด้วย
สรุปแล้วยุทธศาสตร์ชาติสามพลเอกพูดตรงกันหมด
ว่าจะต้องอยู่ยี่สิบปีแต่ใน ร่างพรบนั้น
บอกว่าอยู่ห้าปีก็แก้ได้ พูดง่ายครับท่านประธานนะ
เรื่องจริงคือแก้ไม่ได้เหมือนเราจะแก้รัฐธรรมนูญนี่แหละ
รับไปเถอะเดี๋ยวแก้ รับไปเถอะเดี๋ยวแก้
แล้วสมาชิกบางท่านยังมาอวดอีกโอ้โหมีประชามติเยอะแยะ
จริงหรือเปล่าครับ ประชามติจริงหรือเปล่า
รู้อยู่แก่ใจนะ อย่ามาไล่อธิบายกันอีกเลย
ประชามติจากการคาดคั้นประชามติจากการทำฝ่ายเดียว
อย่างนี้เขาไม่เรียกประชามติแล้วครับ ไม่รู้จะเรียกอะไรล่ะ
แต่เรื่องนี้เรื่องยุทธศาสตร์ชาติที่ผมบอกว่ายกเลิก
เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของสภาพัฒน์แล้ว
ปกติสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติก็มีแผนอยู่แล้วทุกปี
ปีห้าปีแผนห้าปีแผน ก็ไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ในรัฐธรรมนูญ
เหล่านี้คือเหมือนการว่าเป็นระบบดึงสู่เข้าระบบรัฐราชการ
ให้ราชการมากำหนดทั้งหมดล่ะครับ ที่ผมพูดไม่ได้แปลว่าราชการไม่ดี
แต่แปลว่าถ้าทำยุทธศาสตร์ชาติแล้วเนี่ยพรรคการเมืองที่หาเสียงทั้งหมดเนี่ย
ทำนู่นทำนี่แต่ละพรรค
นั่งอยู่ในเนี้ยทุกพรรคอะ พอหาเสียงก็บอกจะทำนู่นทำนี่หนึ่งสองสาม
เพราะต้องเข้ากับหกหลักยุทธศาสตร์ ถ้าผมอ่านนะท่านประธาน
เวลาไม่พอฮะหกหลักหลักใหญ่เน้นนะความมั่นคง
ความสามารถในการแข่งขันอะไรเยอะแยะเนี่ย
สุดท้ายปลายทางก็คือว่าทำไมต้องยกเลิก
เพราะนโยบายที่จะทำจากพักการเมือง
ไม่สามารถเดินหน้าได้ เราถึงบอกว่า
เรื่องนี้ภาคประชาชนก็คือภาคการเมืองที่สนับสนุน
สสเข้ามาสนับสนุนพรรคการเมืองเข้ามา

เหล่านี้เราต้องว่าต้องแก้มันเถอะทะ
ผมถามหน่อยยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีอะ
ผมว่าเอาไว้ให้ลูกให้หลานเขาไม่ดีหรอครับ
คิดถึงอนาคตตัวเองอย่างที่ผมมีสไลด์นะ อนาคตของเด็กคืออนาคตของประเทศชาติ
อยู่ในวัยขนาดนี้แล้วถ้าจะทำอะไรเนี่ย

อย่าว่าแต่ยี่สิบปีเลยท่านประธาน
จะฉีดวัคซีนร้อยยี่สิบวันนี่ยังมีปัญหาเลยอะ
มันจะยี่สิบปีจะมองเห็นอะไรอะ
ท่านประธานยุทธศาสตร์ยี่สิบปี

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยและคณะ
เห็นว่าเราจะต้องไม่ให้มี

เอาไปสู่ในสภาพัฒน์ซึ่งก็มีอยู่แล้ว

มันไม่ใช่ว่าอยู่ปล่อยไปแล้วมันก็ทิ้งเลย
นะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนว่า
ยุทธศาสตร์ชาติในมาตราหกสิบห้านั้น

ความจริงแก้ไขก็เกี่ยวเนื่องกันนะครับ

แก้ไขเพื่อให้มันเกี่ยวเนื่องกับ
ให้ยกเลิกคำว่ายุทธศาสตร์ชาติ

เราจะต้องแก้ไขกฎหมาย

ใหญ่ที่สุดคือกฎหมายรัฐธรรมนูล

เราต้องการให้ประเทศไทยเดินหน้าเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นก็อยากอยากเรียนให้ทราบว่า

บางท่านก็อาจจะบอกว่าห้าปีก็แก้ห้าปี

เรื่องยุทธศาสตร์ชาติเหล่านี้
ผมก็บอกว่า ถ้า

แผนจริงเนี่ยถ้าแผนราชการยาวจริง
ก็ห้าปีแผนขนาดกลางก็สามปี
แผนปัจจุบันทันด่วนก็หนึ่งปี
มันไม่มีใครวางกรอบยาวได้ครับ

ยุทธศาสตร์ชาติได้เขียนเรื่องโควิดไว้หรือเปล่าล่ะ

เพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เพราะไม่รู้ว่ามันจะมีโควิดไหมแม้กระทั่งเงินงบประมาณก็เขียน
ยุทธศาสตร์นั่นยุทธศาสตร์นี่เพื่อให้ตรงกับกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติ
เวลาทำเสนองบประมาณ paper เต็มไปหมดกระดาษเต็มไปหมด
ไฟมันจะไหม้ห้องประธานกรรมาธิการงบประมาณแล้วน่ะมันเยอะ
มันไม่จำเป็นหรอกครับเดินเข้ามาสู่ระบบนโยบายภาคการเมือง
เรื่องยุทธศาสตร์ชาติพรรคเพื่อไทยจะแก้ไข
อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมจะ อธิบายให้สมาชิกผู้ทรงเกียรติได้รับทราบว่า
พรรคเพื่อไทยยกเลิกมาตรา สองเจ็ด

ความจริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครั้งที่แล้วเราก็นำเสนอเรื่องนี้
เพราะอะไรนะท่านประธานนะสองเจ็ดเก้าเนี่ย
มันเป็นเจตนาของคนยึดอำนาจใครยึดอำนาจก็ไม่มีความผิด
ใครจะทำอะไรก็ไม่มีความผิดตั้งแต่ข้างหลังยันข้างหน้ายันอนาคต
เหล่านี้เกิดให้เกิดปัญหายึดอำนาจซ้ำซาก
ไม่พอใจอะไรยังไงเอะอะเอ้ย รวมพลกันอะไรกันมีกำลังเยอะแยะเนี่ยครับ
ก็ยึดอำนาจ สั่งทุกเรื่องผมเรียนนะครับว่ายึดอำนาจมาเนี่ยนะครับ
คอสชออกคำสั่ง เท่าไหร่ฮะสามร้อยกว่าฉบับ
แล้วไม่รู้จะแก้อีกกี่ชาติ ไม่รู้จะทำอีกเท่าไหร่
ดีไม่ดีไม่รู้แต่เรื่องนี้การออกคำสั่งคสชหรือมสี่
ผมเคยอธิบายเคยพูดว่า ทุกคนก็บอกว่ามันเร็วดีมันด่วนดี
มันไม่ด่วนไม่ดีหรอกครับอะไรที่มันอยู่ในกลุ่มคนคนเดียว
อะไรที่ออกแล้วกลุ่มคนคนเดียวออกกลุ่มคนไม่กี่คนออกเนี่ย
มันโอกาสผิดพลาดสูง เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องเราก็เลยบอกว่า
ต้องยกเลิกตัวนี้ ยกเลิกสองเจ็ดเก้าเพื่อ ต่อไปนี้
ใครจะยึดอำนาจให้ออกกฎหมายแบบนี้ไม่ได้
เรื่องคสชเนี่ยนะครับพอยึดอำนาจก็ประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวอยู่แล้ว
ประกาศใช้ก็จัดการทั้งหมดเรียกความคิดคนที่เห็นต่างไปรายงานตัวหมด
ท่านประธานนะผมก็โดนสามครั้งนะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่สมควรเกิดขึ้นในเมืองไทยอีกแล้ว
ขอให้ปีห้าเจ็ดทีเดียวพอ เลิกเถอะ
แล้วขั้นทำอะไรผิดอะไรถูกเนี่ยเราเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการที่ถูกต้อง
เราเดินหน้าเข้าสู่กระบวนไหนล่ะครับว่าเชื่อมั่นทางกฎหมาย
ก็เดินหน้าเข้าสู่กระบวนการกฎหมายสิครับถ้าไม่มีกฎหมายฉบับนี้กลัวอะไร
ที่อวดกันนักกันหนาโอ้โหนี่มากลัวนักการเมืองเอาเงินไปโกง
และเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยทำไมดัชนี การโกงมันเพิ่มขึ้น
นี่ผมไม่ได้พูดเองนะครับ องค์กรระดับโลกนะครับ
ปีไม่มีนักการเมืองอะ ถ้าเอาจริงเข้านะถนน
มันเทด้วยทองได้ด้วยซ้ำไปอะ แล้วทำไมมันแย่กว่าเดิม
แล้วจะมาพูดบอกว่าโอ๊ยไปแล้วนักการเมืองเอาไปโกง
ไม่รู้ปัญหาประชาชนแล้วพูดข้างๆขู่
เถียงเอาเข้าตัวเองดี คนที่เป็นผู้แทนไม่ว่าพรรคไหนนั่งอยู่ในเนี้ย
อยู่ในเขตพื้นที่เขารู้หมด ถนนหลุมอยู่ตรงไหนยังรู้เลยครับท่านประธาน
เขารู้หมดแหละการแก้ปัญหาต่างแน่นอน
มันก็ต้องอาศัยงบประมาณมันไม่มีเอาพกเอาเงินตัวเองออกไปทำ
วันนี้เขาทำไม่ได้ซึ่งก็โอเคล่ะเขาจะแก้อะไรก็ว่ากันไปในแต่ละพัก
เพื่อให้แก้ปัญหาของคนยึดอำนาจ
ผมเรียนท่านประธานว่าวันนี้เนี่ย
เมืองไทยเนี่ย ทำไมการค้าขายมันไม่ดี
ทำไมทุกอย่างมันแย่ไปหมด
ก็มีบางกลุ่มบอกว่าไม่แย่ไม่แย่
ผมถามหน่อยท่านกินข้าวในตลาดหรือเปล่า
ผมเชื่อว่าท่านประธานก็เดินตลาดเหมือนผม
ผมเชื่อว่าท่านประธานก็ไปร้านค้าเหมือนผม

วันนี้แต่ละพรรคเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ

เมืองไทยวันนี้เราต้องยอมรับว่า
เราจะเดินหานักลงทุนตรงไหนล่ะครับ

ยิ่งรัฐมนูลที่ไม่สร้างความชอบธรรม

ใครมันจะมาพูดคุยกับเรา
เราต้องร่วมกันแก้ไขในสิ่งที่มันดีขึ้น
ผมเรียนสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติว่า
รัฐธรรมนูลแก้ได้ครับ
อย่าทำเป็นแทร่งกันไม่รู้เรื่อง
ผมไม่อยากให้ไม่ว่าวุฒิสมาชิก
หรือที่มี อำนาจแปดสิบสี่ท่าน

ผมไม่เคยโทษวุฒิสมาชิกว่ามาอย่างไร

เพราะแต่ละท่านบางท่านผมรู้จัก
คนดีมีความสามารถเยอะแยะครับ

ผมโทษรัฐธรรมนูลที่มา

ไม่ต้องมาอวดว่าตรงนู้นมาอย่างนี้ดีอย่างนั้น
ไม่ต้องอวนหรอกครับประชาชนรู้

ท่านก็อยู่ในสภาที่ทรงเกียรติอยู่แล้ว

คือจุดอ่อนของประเทศไทย
คือจุดอ่อนหลายหลายเรื่อง
เพราะฉะนั้นเราร่วมกันทำจุดอ่อน

แล้วแต่เพื่อนสมาชิกที่จะได้ลงมติในวันพรุ่งนี้